คุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของโทรศัพท์มือถือของลูกสาว
อายุสิบเอ็ดขวบนะคะคุณแม่โพสต์เฟซบุ๊คค่ะ
บอกว่าคุณลุงแท็กซี่เอามาคืนหน่อยเถอะ
เพราะว่าลูกสาวลืมเอาไว้บนรถแท็กซี่ค่ะ
พยายามที่จะโทรเข้าโทรศัพท์มือถือของลูกสาวนะคะ

ทีนี้แม่ก็เลยบอกลูกสาวว่ารีบเปลี่ยนรีบเปลี่ยนกลับนะ
ลูกสาวบอกว่าเก็บเงินซื้อเองนะโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้
แล้วยังไม่ได้แจ้งความบอกว่าไม่อยากจะเอาผิดลุงแท็กซี่
สงสารลุง อยากจะให้ลุงเอามือถือมาคืนเถอะ
นี่ไงคะรูปที่เปลี่ยนเป็นโปรไฟล์รูปของคุณลุงแท็กซี่เนี่ย
แสดงว่าในโทรศัพท์เขาคงเข้าเฟซบุ๊ค ค้างไว้ เชื่อม เฟซบุ๊ก
ใช่ ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อแป้งหอมสมหทัยด่านกระโทก
โพสต์เอาไว้นะคะขอความช่วยเหลือว่าลูกสาวลืมโทรศัพท์มือถือบนแท็กซี่
แต่จำทะเบียนรถไม่ได้อะค่ะก็อยากจะให้เอามาคืนนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเจ้าของเฟซบุ๊ก
ก็คือนางสาวสมฮาไทยด่านกระโทก
อยู่ในพื้นที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา
บอกว่าช่วงบ่ายสิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาค่ะครับ
ตัวคุณแม่กับครอบครัวเนี่ยนะคะก็ไปทำธุระที่กรุงเทพ
นั่งแท็กซี่จากเสือป่าจะกลับที่พัก
ถึงห้านาทีลูกสาวคนเล็กก็คือเด็กหญิงชัญญานุษย์
แรงสูงเนินอายุสิบเอ็ดปีนึกขึ้นได้
ว่าลืมโทรศัพท์มือถือไว้บนแท็กซี่แม่ก็รีบโทรเข้าไปที่เบอร์ลูกสาว
ยี่สิบกว่ารอบไม่มีคนรับ วันถัดมาสิบหกมิถุนายน
ก็กลับบ้านที่นครราชศรีมาก็พยายามโทรเข้าเบอร์โทรศัพท์มือถือของลูกสาวนะคะ
โทรติดแต่ไม่มีคนรับค่ะครับยี่สิบมิถุนายน
ลูกสาวเอามือถือของพี่สาวเล่นเฟซบุ๊กปรากฏว่าโปรไฟล์ในเฟซบุ๊กของลูกสาวเปลี่ยนเป็นรูปของลุงขับแท็กซี่แบบนี้
แบบนี้เลยก็เลยแคปหน้าจอเอาไว้ครับพยายามโทรไปอีกรอบ
คราวนี้โทรไม่ติดแล้วติดต่อไม่ได้แม่ก็เลยบอกลูกสาวว่า
เปลี่ยนรูปโปรไฟล์กลับขึ้นมาเป็นหน้าตัวเองทันทีเถอะ
รหัสเข้าเฟซบุ๊กด้วยจะได้ไม่ต้องมีใครไปแอบอ้าง
ใช้เฟซบุ๊กในทางที่ไม่ดีแต่จนถึงตอนนี้ณขณะนี้
ยังไม่ได้มือถือคืนเลยอะค่ะ ครับ
แต่มันเพิ่งมาพีคตรงที่เรามาเห็นลุงเขาเล่นเฟสน้องไง
เราก็เลย ลองดูลองลองโพสต์ดูอะไรอย่างนี้
เผื่อมีใครรู้จักลุงให้เขาจะได้ติดต่อกลับมา
คือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาเรื่องหรืออะไรเลยตั้งแต่แรก
เพราะว่าแค่อยากให้น้องได้คืนแค่นั้นเอง
ไม่แบบว่าไม่อยากจะใส่ร้ายหรือทำร้ายหรืออะไรคุณลุงเลย
แต่เราแค่ว่าเพราะว่าเราคิดคิดบอกลูกเสมอบอกตัวเอง
แล้วก็บอกลูกเหมือนกันว่ามันเป็นความผิดของเราด้วย
ที่เราแบบว่าเราไม่ตรวจสอบเราไม่ดูให้ดีอะไรอย่างนี้
ก็แบบสอนลูกบอกลูกเหมือนกัน
เด็กหญิงชัญญานุษย์ค่ะหนูน้อยคนนี้ที่ลืมโทรศัพท์มือถือเอาไว้ในแท็กซี่นะคะ
ซื้อมาได้สักปีนึงแล้วค่ะ
โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ที่น้องเขาซื้อก็เพราะว่าทำงานช่วยที่บ้าน
เข่งปลาทูขายแล้วเก็บเงินอายุแค่สิบเอ็ดนะคะ
เก็บเงินซื้อเองเป็นเครื่องแรกในชีวิต
โอ้โห บอกทำงานเป็นปีนะ นี่ไง
จริงแล้วภายในมือถือก็มีข้อมูลเรื่องของการเรียนอยู่ด้วยค่ะ

นี่ไงแพ็คปลาทูแบบนี้แล้วก็เก็บเงินอะ

น้องก็เลยบอกว่าคุณลุงคุณลุงขับแท็กซี่เอามาคืนหนูเถอะ

ช่วยเอามาคืนหนูได้ไหมคะเพราะว่าเครื่องนั้นเป็นเครื่องโทรศัพท์เครื่องแรกของหนู
แล้วหนูก็ช่วยหนูเก็บเงินเองซื้อเครื่องนั้นเองค่ะ
หนูแค่อยากได้คืนเท่านั้นค่ะ

บอกว่าหนูไม่อยากไปแจ้งความกับตำรวจ

คิดว่าลุงเองก็อาจจะลำบากอายุเยอะหาเลี้ยงครอบครัว
หนูไม่อยากเอาเรื่องเอาราวอะไรลุงเลย
แต่ลุงช่วยคืนมือถือหนูเถอะอยากได้มือถือคืนอย่างเดียวเลย
น่ารักมากลูกนะทำงานเป็นปีนะช่วยที่บ้านทำงาน
เก็บเงินซื้อโทรศัพท์มือถือเองนะ